ข่าวแรกของเรานะคะคุณผู้ชม ใช่คุณผู้ชม
บอกเลยว่าขอเริ่มกันด้วยเพลงนี้แล้วกัน
เรียกพี่ได้ไหมแล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
ยกลุงเลิกกันไม่ให้สักคันแน่

สุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะเพลงนี้แหละ
คิดถึงคุณอาเสรีรุ่งสว่างจริงนะคะ
เพลงนั้นโด่งดังมากเลยในอดีตแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ

ยอดวิวเนี่ยบอกเลยว่าเป็นล้านล้านตอนนี้กำลังไต่ขึ้นมาหลายระดับเลย
นี่คุณผู้ชมค่ะกับเพลงนี้ที่มีชื่อว่า
เปลวไฟที่ปลายเทียนค่ะ
โด่งดังเป็นผู้แตกมียอดวิวมากมายในตอนนี้นะจ๊ะ
โดยคุณอาเสรีค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐผ่านวิดีโอคอลนะคะ
บอกว่าเป็นการกลับมาร้องเพลงแบบเต็มตัวอีกครั้งในรอบ สิบสอง ปี
ซึ่งก็ดีใจมากเลยนะที่แฟนเพลง
ยังคงให้การตอบรับที่ดีเหมือนเดิมค่ะ
ตอนนี้ดิฉันเข้าไปดูในยูทูป
ยอดวิวไปเลย สองจุดหนึ่ง ล้านวิว

เป็นล้านนี่ไม่ธรรมดานะคะที่สำคัญค่ะ
ยังเป็นการปลุกกระแสให้เพลงลูกทุ่งภาคกลางเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
นอกจากนี้ค่ะคุณอาเสรียังบอกอีกด้วยนะคะ
ว่ายังมีเพลงใหม่ของเจ้าตัวอีกเพียบเลย

คุณอาเนี่ยไม่คิดปลดเกษียณจากการเป็นนักร้องเด็ดขาดนะคะ